คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ชาวเมืองน้ำดำกาลสินเนี่ย
แบบนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะเห็นไหม
ผู้ชายใส่เสื้อลายพลางขี่ซาเล้งมาแบบนี้โมโหกลับไปแล้ว
ไปเอาปืนมาปืนเนี่ยอยู่ในผ้าเนี่ยเอาออกมาแบบนี้นะคะโอ้ยดูเกลี้ยวกลาดมากเลยค่ะ
เอามาแบบนี้นะแล้วสุดท้ายเดินไปเลยค่ะ
กลับออกไป อะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปตทบ้านเสียว
ตำบลหัวงัวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินคลุ้มคลั่งแบบนี้แหละค่ะ
แต่ไปกดที่ตู้ของกรุงไทยไปกดพันห้าเงินมันก็ไม่ออกสิฮะ
เพราะว่ามันต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างธนาคารถูกไหม
มันต้องกดน้อยกว่านั้นคือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทกดได้
แต่เขาไปกดพันห้าทีนี้พอมันไม่ออกเนี่ยทำไงอะ
ก็โมโหที่สำคัญพยายามที่จะกดบัตรเอาออกมา
ก็เอาออกจากตู้ไม่ได้ด้วยโมโห
เขาบอกว่าไม่ได้รับประทานยาตัวเขาเองเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
จริงต้องรับประทานยาเป็นประจำอาการกำเริบค่ะ
ประกอบกับเมาสุราด้วยดิฉันว่าน่าจะเป็นอย่างหลังเนี่ยหนักกว่านะคะ
ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาตรวจสอบตู้พอดี
ก็เลยเรียกมาเรียกให้มา
คนชายคนนี้เรียกบอกว่าเอาบัตรเนี่ยมาเอาบัตรเอาบัตรช่วยเอาบัตรออกมาหน่อย
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแบบนี้นะคะ เราจะไปกดตังค์ในตู้ใช่ไหม ใช่ครับ มันมีไปห้าสิบบาทพันห้าทีนี้น้องเราโอนน้องเราโอน

ตู้เท่าไหร่พันห้า พันห้าครับจะไปผมเหลือไว้
ร้อยหนึ่งแต่นานแล้วครับ แต่ที่เราเนี่ยเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดที่

ธนาคารใช่ไหม ครับ บัตรของเราเป็นธนาคารอะไร บัตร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

เขามาซ่อมครับเขามาซ่อม
เพราะว่าผมกดมันออกพันห้า

ไม่มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สรุปเหมือนตำรวจจะรู้เรื่องราวมากกว่าคนก่อเหตุด้วยซ้ำไป
ประมาณว่าโฆษกตำรวจเป็นโคศกส่วนตัวให้ผู้ชายคนนี้
คือคุยกันมาแล้วรู้แล้วก็เลยมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึง
สรุปแบบนี้นะคะที่เงินไม่ออกเพราะว่าให้น้องชายเนี่ยโอนเงินมาพันห้า
แล้วตัวเองเอาบัตรธนาคารไทยพาณิชย์ไปกดตู้ธนาคารกรุงไทย
ต่างธนาคารกันมันก็มีค่าธรรมเนียมในการกดทีนี้ครั้นจะไปกด
พันห้าร้อยเลยมันก็ไม่ได้สิคะมันต้องลบค่าธรรมเนียมออกไป
กดได้สูงสุดแค่พันสี่เขากดพันห้ามันฟ้องบอกว่าเงินไม่พอจ่าย
นี่ก็โมโหเลยค่ะเอาปืนมาทุบแบบนี้นะคะ
นายชัยนรงค์คนก่อเหตุยอมรับนะคะว่าซื้อปืนปลอมเนี่ย มาราคาเจ็ดร้อยบาท
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าปืนปลอมปืนจริงเอาแบบนี้ละกัน
แจ้งข้อกล่าวหาก่อนเสพสุราหรือของเมาอย่างอื่นจนเป็นเหตุให้ตนเมา
ประพฤติวุ่นวายหรือครองสติไม่ได้ขณะอยู่ในที่สาธารณะหรือสาธารณสถาน
แล้วก็มีการควบคุมตัวไปฝากขังไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวสุขภาพจิตดีขึ้นคุยรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวจะปล่อยตัวค่ะ